เรื่องเกี่ยวกับต้นโพออาถรรพ์ที่จังหวัดอ่างทองคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าต้นโพออาถรรพ์ต้นนี้นะหลังจากที่มีคนไปบอกว่าจะลื้อถอนเนี่ย
ก็ทำให้มีคนเสียชีวิตไปรวมไปถึงกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปเลย

หมอปลามือปราบสัมภเวสีเดินทางมาและลงพื้นที่ไปดูว่ามีอาถรรพ์ที่ต้นโพต้นนี้จริงหรือไม่
ไปค่ะคุณผู้ชมมาที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ในตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญ

เจ้าของบ้านได้ให้คนมาตัดแต่งต้นโพให้เป็นพุ่มเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว
แล้วหลังจากนั้นนะคะนายสมหวังช่างจัดอายุหกสิบห้าปีเจ้าของบ้าน
ก็ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ส่วนภรรยาวัยหกสิบสามปีต้องป่วยและเสียชีวิตเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา
นายสมหวังค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงประมาณปลายปี สองพันห้า
มีคนตัดไม้รับซื้อไม้มาขอซื้อต้นโพ
ภรรยาของเขาก็เลยบอกว่าตัดขายไปเลยตัดขายไปให้หมดเลยรก
ตอนนั้นน่ะตั้งใจจะตัดขายเฉพาะกิ่งสูงแหละ
เพื่อให้กิ่งที่มันแตกออกมาใหม่มันจะได้ออกมาเป็นพุ่มสวยไง
คุณต้องมีการตกแต่งต้นไม้อยู่แล้วอะเนาะ
โดยก่อนตัดเขาก็มีการจุดทูปบอกกล่าวแล้วนะตามความเชื่อ
คือคนเข้าคนแก่เขาก็เล่าต่อต่อกันมาบอกว่าต้นโพต้นนี้
มีพ่อปู่หมอกสิงสถิตอยู่ พอขอเสร็จนะ อืม
บอกกล่าวกันไปเรียบร้อยก็ทำการตัดกิ่งออก
โดยไม่ได้คิดว่าจะมีปัญหาอะไรเลยแต่จู่จู่ต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ
ภรรยาของเขาเกิดเดินไม่ได้ ร่างกายค่อยหมดแรงผอมแห้ง
ทุกครั้งที่ป้อนข้าวให้กินเนี่ยภรรยาจะทำหน้าตาแปลก
คล้ายกับทำหน้าทำตาแบบหลอกหลอนอะหน้าแบบหน้าแปลกน่ากลัวมาก
จนกระทั่งปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ นายสมหวังเขาบอกว่า
ภรรยาเขาก็เสียชีวิตลง ส่วนพอต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ
นายสมหวังเองก็ล้มป่วยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงอาการเนี่ย
หนักลงไปเรื่อยเรื่อยเลยคล้ายกับตอนพี่ภรรยาเป็นเลยอะอืม
ตัวเขาก็เลยเชื่อว่าพ่อปู่หมอกคงจะไม่พอใจ
ที่ไปตัดต้นโพแล้วก็กะว่าจะมาเอาชีวิตของเขากับภรรยาไปแน่นอน
ครับที่ผ่านมาคือพยายามหาวิธีในการถอนแก้อาถรรพ์อะไรต่างนะ
จุดทูปบอกกล่าวก็แล้วขอขมาลาโทษก่อนแล้วนำหัวหมูนำหมู
นำไก่ไปถวายแล้วขอว่าถ้าหายจากการเจ็บป่วยจะตั้งศาลให้ค่ะ
แต่ก็ยังไม่เป็นผลค่ะตอนนี้นะคะนายสมหวัง
ก็เลยนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยความสิ้นหวังหมดหวัง
ได้แต่ปลงแล้วเนี่ยเขาบอกเขานอนรอวันตาย น่าเห็นใจนะ
ใช่ แล้วก็เช่นเดียวกับนายสุนทรมุ่งเขม่นค่ะอายุหกสิบเอ็ดปี
ครับน้องชายของภรรยาเขาบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ย
ก็ได้พบเจอกับเรื่องราวที่มันแปลกประหลาดเช่นกัน
เขาเคยพูดขู่ว่าจะเอารถมาขุดต้นโพออกไปเลย

เคยไปขอเลขแล้วเขาไม่ถูก
ก็เลยพูดไปไม่ถูกใช่ไหมจะเอารถมาขุดต้นโพไปเลย

แล้วจู่เขาบอกแบบนี้ว่าหลังจากนั้นเขาตกบันได
บันไดหลังจากที่ปีนหลังคาบ้านลงมาตกลงมาเลยค่ะ
แล้วเหมือนเขาบอกความรู้สึกเขาเหมือนมีคนมาผลักหรือมีอะไรบางอย่าง
เป็นแรงผลักที่ทำให้ตัวเขาตกลงมากระแทกกับพื้น

และทำให้ทุกวันนี้เขาเดินค่อนข้างจะลำบากด้วย
แล้วช่วงหลังนะคะนายสุนทรยังเห็นคล้ายกับดวงไฟกลม
ดวงใหญ่ลอยออกมาจากต้นโพ
เห็นแบบนี้บ่อยเลยเขาก็เลยบอกว่าอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ย
มาช่วยตรวจสอบหน่อยสิ หมอปลา
ว่าตรงต้นโพตรงนี้มีอาถรรพ์จริงหรือเปล่า
หมอปลาและคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
เดินทางไปเลยค่ะนี่ค่ะไปพบกับนายสมหวัง
แล้วก็มีการพูดคุยกันพอพูดคุยกันได้ไม่นาน

สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง
ให้คุณสุชาดาขึ้นไปนั่งข้างคุณสมหวัง
ให้นั่งเหยียดขานะมองไปที่ปลายเท้า
แล้วก็จับมือกับคุณสมหวังเอาไว้นะ
ก่อนที่จะมีการแตะไปที่ศีรษะของคุณสมหวัง
สลับกับถามคุณสุชาดาว่ารู้สึกชาที่เท้าไหม
แล้วก็ปล่อยมือจากศีรษะแล้วก็ถามซ้ำอีกว่า ว่า

โดยตอนที่ทำเนี่ยคุณสุชาดาหันหลังนะคะ
ไม่รู้เนี่ยเห็นไหมไม่รู้นะว่าหมอปลาทำอะไรกับคุณสมหวังเลย
และหลังจากทำพิธีทำเนี่ย ทำอะไรต่างแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย ยังไง
หมอปลาบอกว่ายังบอกอะไรไม่ได้ยังไม่บอก
เดี๋ยวไปสำรวจต้นโพอายุร้อยปี
ที่ว่ากันว่ามีอาถรรพ์เนี่ยไปก่อน
หมอปลาก็เดินไปเลยค่ะ แล้วอาการหมอปลาเป็นไง
หมอปลาเดินไปเนี่ยสำรวจก่อนเดินไปสำรวจรอบต้นโพที่ถูกตัด
แต่เนี่ยคุณดูอาการหมอปลาเขาปกติอะ
ไม่ได้มีอาการหาวมีมองเหลือกตามองนิดนึง
แต่ไม่ได้มีอาการเหมือนจะอาเจียนเหมือนคลื่นไส้

ใช่ถ้าเกิดว่าหมอปลาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
หมอปลาจะมีอาการเหมือนหาวก่อน
แล้วหลังจากนั้นจะเริ่มคลื่นไส้เหมือนจะอาเจียนออกมา
แต่ตอนนี้หมอปลาดูท่าทางปกติไม่มีอะไร
ก็เลยขอดูอีกต้นหนึ่ง
ที่ใต้ต้นโพเนี่ยจะมีสารเจ้าพ่อพญาทิพย์อยู่
และพอไปถึงก็เดินวนตรงนี้ค่ะสำรวจ
แล้วหมอปลาก็พูดขึ้นมาว่า ว่า
ไม่มีหรอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องทุบหรือออก

ใช่การตัดต้นโพเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
กับการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวเลย
ส่วนวิญญาณที่สิงอยู่ในตัวของนายสมหวัง
เป็นวิญญาณที่มักจะมาเกาะอยู่กับคนป่วย

กลางวันเนี่ยเป็นอีกคนกลางคืนก็เป็นอีกคน
เพ้อพูดจาไม่รู้เรื่อง

นายสมหวังกับภรรยา ไม่เคยตรวจร่างกาย ยังไง
พอสุดหนักก็เชื่อว่าจะมีผีมากดทับ
จะมาเอาชีวิตแล้วก็ทำให้ร่างกายแย่กว่าเดิม

ผีอยู่ในตัวเขาเลย มันไม่เกี่ยวพวกนี้ มันเป็นผีที่ไหนหมอปลา
มันน่าเกิดจากเขากำลังคนอะถ้ากำลังใกล้จะตายเนี่ย

คนถ้ารังใกล้จะตายมันจะมีพลังงานพวกเนี้ย
มาอยู่ในร่างเขาซึ่งพลังงานพวกนี้เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า
แต่เราสามารถเอาเท้าเราเนี่ยสัมผัสกับเขาได้
โดยเมื่อกี้ผมก็ให้น้องนักข่าวได้สัมผัส
ผมไม่ได้เตรียมกับน้องมาก่อนนะถามได้
และน้องก็ไม่รู้ด้วยว่าผมทำอะไรกับคนป่วย
แต่มันไม่เกี่ยวข้องกับที่ว่าตัดต้นโพหรอก
อ่าชัดเจนนะคะหมอปลาเข้าไปดูให้แล้ว
หมอปลาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับต้นโพ
หรือที่ไปตัดต้นโพเลยมันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพส่วนบุคคล
แต่ก่อนเดินทางกลับเนี่ยหมอปลาก็เข้าไปบอกเรื่องราวนี้ทั้งหมด
กับนายสมหวังคือตั้งใจว่าจะไปให้กำลังใจค่ะ
อยากจะให้ลุงเขามีความหวังในการที่แบบสู้นะ
สู้เพื่อลูกนะใช่ก็ไปให้กำลังใจกันแบบนี้แหละค่ะ
ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ
เรื่องของความเชื่อเนี่ยมันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอยู่แล้ว
ไม่มีใครผิดใครถูกหรอกที่จะเชื่ออะไร
แต่ว่าทั้งหมดเลยก็คือเรื่องของสุขภาพเราเนี่ย
ต้องดูแลตัวเองให้ดีดีก่อนนะก่อนที่จะเจ็บป่วยเนาะใช่ค่ะ
เรื่องนี้ก็น่าจะเคลียร์หรือกระจ่างไปมากขึ้นนะคะ